นี่ก็มีคดีให้ตำรวจต้องไปแกะรอยเพิ่มเติมอีกแล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นศพนิรนามครับท่านผู้ชมครับ
มีคนไปเจอศพแล้วก็บอกว่าก่อนจะมาเจอศพเนี่ย
มันก็เหมือนกับมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นด้วย ค่ะ

จุดนี้นะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตำรวจสพนปลือที่จังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีชาวบ้านไปเจอศพถูกเผานั่งยาง

แต่ว่าอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบลหนองปลือ

เนี่ยฮะเข้ามาลึกแบบนี้เลย
นี่นะครับชุดพิสูจน์หลักฐานก็มา
กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบรบูรณ์

ก็ต้องเดินเท้าเข้ามาอีกห้าสิบเมตรนะฮะ

เหลือเพียงกองเท่าฐานแล้วก็มีเศษรถยนต์ด้วยนะฮะ
ลักษณะเหมือนกับเป็นลวดล้อของรถยนต์
นี่ฮะ มีไม่ต่ำกว่าสามเส้นนะครับ
แล้วก็มีเศษกระดูกสภาพแตกละเอียดอีกเป็นจำนวนมาก
ตรงจุดนี้นะครับนี่ฮะ
นายจักรีแพทย์เจริญอายุสามสิบสามปี
เป็นคนพบศพคนแรกนะครับ
ตอนที่เดินหาเห็ดอยู่ไปเจอกองกระดูกที่ถูกเผาแล้ว
ตอนนั้นตกใจมากนะ แต่ตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่ชัดนะครับ
ก็เลยใช้มือถือถ่ายรูปเอาไว้ก่อนนะตอนแรกเลยยังไม่ได้แจ้งตำรวจ ตกใจไหม ก็ ตกใจนิดหน่อยครับ
มาเดินมาเรื่อยตรงเนี้ยแหละผมกล่าวว่าเห็นมันดำนึกว่ามีคนมาเอาทองแดงมาเผา
พอเดินเข้ามาถึงตรงนี้ก็มันไม่ใช่ทองแดงมีแต่กระดูก
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็เลยกลับบ้าน
กลับบ้านก็เลยไปพาพี่ชายคนนึงมาช่วยดูว่าใช่กระดูกคนไหมอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็เลยรอจนเช้าก็เลยพาพี่มาดู
ที่บอกมันน่าจะเป็นกระดูกคนครับก็เลยโทรแจ้ง
พอมาช่วยกันดูแล้วโอ้โหกระดูกคนแน่ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
นะครับ นายจักรีบอกว่าก่อนที่จะมาเจอเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นคือเมื่อสองวันก่อนนะ
แต่ว่าเขาเจอกับพี่ชายนะพี่ชายเขาเล่า
พี่ชายบอกว่าหลับแล้วก็ฝันไป
แต่ฝันเห็นมีผู้หญิงอุ้มลูกนะเป็นลักษณะแบบตัวเล็กเด็กทารก
อุ้มมาหาแล้วบอกว่าอยากกลับบ้าน
ก็เลยไม่รู้ว่านี่จะเป็นการมาบอกมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
สองวันก่อนมาเจอกองเศษเท่าฐานแล้วก็กระดูกมนุษย์นะครับ
พี่ชายเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการฝันแล้วก็เชื่อมโยงมาถึงตัวเองหรือเปล่า
พี่ชายเลยมาเล่าให้ตัวเองฟังแล้วก็มาเดินหาเห็ด
ก็มาเจอพอดีนะครับ เนี่ยฮะเศษเท่าฐานเนี่ย คล้ายกระดูกมนุษย์จริงๆนะครับที่เขาไปเจอ
เขาเลยรีบแจ้งตำรวจนะฮะตอนนี้ตำรวจเก็บหลักฐานไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
รอการชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับเศษกระดูกมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยต้องเอาไปตรวจว่าเป็นใคร
ผู้ชายผู้หญิงอะไรยังไงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับตอนนี้ส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปดูบันทึกคดีต่างๆด้วยในช่วงที่ผ่านมา ว่ามีการแจ้งความคนหายไว้ในพื้นที่หรือเปล่านะฮะสำหรับพื้นที่ค่ะ

ที่อุ้มลูกมาหาแล้วก็บอกว่าอยากกลับบ้าน

แล้วก็เขาก็ไปเดินหาเก็บเห็ดแล้วก็เจอพอดี